สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
สภาพอากาศบ้านเราแต่ละภูมิภาคค่อนข้างแตกต่างกัน
ทางตอนบนเจอกับปรากฏการณ์หนาวขั้วฝนส่วนตอนกลางจนถึงตอนใต้ร้อนปนฝนค่ะ
สภาพอากาศที่แตกต่างกันแบบนี้เกิดจากลมหนาวที่ยังแรงไม่พอที่จะไล่ความชื้นออกจากพื้นที่
บวกกับมีลมตะวันออกที่ยังคงพัดพาเอาความชื้นเข้ามาปกคลุม
ดังนั้นเมื่อหนาวปะทะกับร้อนชื้นทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ
ส่วนกลางวันอากาศร้อนจัดค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
กรุงเทพมหานครมีฝนอยู่ที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ

ส่วนจุดที่มีอากาศเย็นจนถึงหนาว
พื้นที่ภาคเหนือดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ เก้าจุดเก้า องศาเซลเซียส
พื้นที่ภาคอีสานภูเรือจังหวัดเลย สิบสี่ องศาเซลเซียส
พื้นที่ภาคตะวันออกที่เขาเขียวนครนายก สิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ
ช่วงนี้ฟ้าฝนค่อนข้างแรงงดกิจกรรมกลางแจ้งขณะที่เกิดฝนตกด้วย
และฝนจะเกิดช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำค่ะ